คะมาดูเรื่องคืบหน้าที่บุรีรำที่เราเล่ากันไปช่วงต้นของรายการเลย
ว่ามีผู้ชายคนนึงเข้าไปง้อภรรยาภรรยาอายุเยอะกว่านะภรรยาอายุหกสิบ
ครับแล้วภรรยาไม่ยอมคืนดีด้วยเอากุญแจมือล็อกแล้วก็ดึงไปเลยอะ
แล้วก็หายไปเลยสุดท้ายยอมปล่อยแล้วนะคะนี่ค่ะ
ปล่อยแล้วนะ ล่าสุดปล่อยแล้วนะคะเมื่อทุ่มนี้เอง ครับ
เมื่อทุ่มนี้เลยยอมปล่อยแล้วนะคะนางเสงี่ยมสุโขอายุหกสิบปีภรรยาค่ะ
นี่ค่ะปล่อยที่สระน้ำห่างจากบ้านไปห้าร้อยเมตรแล้วดู
โดนลากไปไงโดนลากไปใส่กุญแจมือลากไปเนี่ยค่ะครับ
สภาพคืออิดโรยเลยเก้าชั่วโมงกว่านะอืม
ชั่วโมงกว่าแต่นางเสงี่ยมบอกว่าไม่ได้โดนทำร้ายนะ
แผลที่หัวเข่าที่ขาที่เห็นเนี่ย
มันก็เป็นการฉุดกระชากลากถูอะ มันก็โดนลากโดนอะไรไปกับพื้นเนี่ย
ครับนี่นะคะกู้ภัยก็ต้องรีบส่งโรงพยาบาล
เสงี่ยมบอกว่าตอนที่สามีมาหาที่บ้านของน้องสาวมาขอคืนดีครับ
แต่เธอทนพฤติกรรมของสามีไม่ไหวอะสามีคือนายอำนาจจีนรำหรือในช้างอายุสี่สิบแปด
เป็นอาสาสมัครตำรวจบ้านนะคะ
เธอบอกเธอทนไม่ไหวไม่อยากจะคืนดีด้วยแล้วอะ
เพราะว่าตัวนายอำนาจโมโหร้ายมากนายอำนาจลากไปเลยลากไปจากบ้านเลย
บอกว่าขอเคลียร์หน่อยจะพาไปเคลียร์
แต่เธอไม่ยอมไปไงเอามีดจี้เลยนะใส่กุญแจมือเลยนะ
แล้วก็ฉุดกระชากลากถูไปบังคับให้ขึ้นรถจักรยานยนต์ตามภาพขวามือนะคะ
ที่ดูไปตั้งแต่ช่วงต้นของรายการครับ

นายอำนาจก็ขู่ว่าถ้าไม่ยอมไปด้วยจะฆ่าให้ตายก็พยายามจะตะโกนร้อง
ขอความช่วยเหลือไปตลอดทางแต่ประเด็นคือไม่มีใครกล้าช่วยเลยค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าในอำนาจมีมีดมีอะไรด้วยในอำนาจพาขึ้นรถจักรยานยนต์
ไปกระท่อมกลางทุ่งนาบ้านโคกมะขามตำบลบ้านยางอยู่ห่างจากจุดที่ถูกจับตัวไปประมาณ สองถึงสาม กิโล เธอบอกเธอกลัวจริง
นายอำนาจมีมีดครับแต่นายอำนาจไม่ได้เอามีดแทงศีรษะนะคะอืม
ถูไปกับพื้นไปกับซีเมนนะคะครับ
ตอนนั้นในอำนาจคืออยู่ในอารมณ์โกรธ

พยายามจะพูดให้ในอำนาจใจเย็นหลอกล่อว่า
เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวกลับไปอยู่กันเหมือนเดิมเดี๋ยวคืนดีด้วยครับ
พูดคุยอยู่หลายชั่วโมง
สุดท้ายในอำนาจก็เลยไปส่งที่สระน้ำส่งนะฮะ

ก็คือไปทิ้งเอาไว้ที่สระน้ำแหละเพราะนายอำนาจคือหนีไปไง
ตัวนายอำนาจไม่อยู่ทิ้งเธอไว้ที่สระน้ำ

ยังไงก็ไม่เอาแล้วไม่กลับไปอยู่ด้วยกันแล้วนะคะ

ค่ะ ใส่กุญแจมือแบบไม่ให้เหมือนว่าจะกระโดดหนีกับรถใช่ไหมมันไม่ให้ลง ขับรถใส่กุญแจมือ ค่ะ แล้วมีอาวุธ มีอาวุธไหม

มีมีดแต่เขาไม่ได้ทำไมค่ะเขาขู่เฉย ขู่ เขาดึงมีดออกมาขู่ไหม เขาดึงแค่แค่ขู่เฉยๆแต่เขาไม่ได้ทำไม เขาขู่
ยังไงคะเขาพูดว่าถ้ามึงไม่ไปด้วยกูมึงก็ตาย
มึงจะไปดีๆมึงจะให้มึงจะตายตรงนี้ ไม่ยอมไปไม่มีใครช่วยเราเลย จะตายได้ก็ไม่มีคนช่วยแล้วถ้าทำนิสัยแบบนี้อยู่ด้วยกันไม่ได้ โล่งเลย

เลือดไหลเนี่ยตอนแรกตกใจมากเลยพอตอนนี้
หายหายเลยจะหายหายคิดมากเลย
จะเอาเรื่องอยู่ไหมนี่ เอาอย่างเรื่องเอาแบบไหน เอาจ้ะ ทำร้ายร่างกาย กักกักขัง กักขัง
ก็ทำร้ายทรัพย์สินของบ้านน้า จ้ะ
คือแล้วก็อยากให้ตำรวจเอาเขาไปบำบัดบำบัดด้วยเพราะว่าเขาติดยา
นี่นะคะก็ทิ้งเอาไว้ที่สระน้ำแบบนี้
นายอำนาจก็หนีไปครับ
ไม่อยู่ไม่เจอตัวยังตามไม่เจอ
ทิ้งภรรยาเอาไว้สะบักสะบอมแบบนี้นะคะ
แต่ลูกสาวเขายืนยันว่าเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ใช่แล้วลูกสาวของนางเสงี่ยมก็บอกว่าเหมือนกับในอำนาจมีพฤติกรรมยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอะไรด้วยไง

แล้วถ้าคุณไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดจริงมันยิ่งแย่นะคะ
แล้วคุณมาก่อเหตุพฤติกรรมแบบนี้
แล้วก็ต้องมาไล่ดูพฤติกรรมมาว่าเอ๊ะเป็นอาสาตำรวจบ้านเนี่ยต้องมีหน้าที่ในการช่วยตำรวจดูแลประชาชน ค่ะ
มาทำร้ายแม้จะเป็นเมียตัวเองแต่ก็ถือว่าแม่จะเป็นใครก็ทำร้ายไม่ได้ใช่ไหม